พาครอบครัวไปเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
แต่เมื่อคืนนี้นะครับก็ประสบอุบัติเหตุจนเธอนั้นเสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนในรถทั้งสามีของเธอที่เป็นคนขับ
แล้วก็ลูกอีกสองคนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พิศนุโลกนะครับ
เพราะว่ารถของเธอซึ่งมีสามีนั้นเป็นคนขับ
เสียหลักในการชนเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็ตกถนนอยู่ข้างทาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ริมถนนสายพิศนุโลกอุตรดิษฐ
ในพื้นที่ตำบลวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ซึ่งตำรวจสพวัดโบดพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายติดภายในรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับได้ทำการที่จะช่วยเหลือทั้งสี่รายออกมาจากรถ
เพราะว่าในรถคือมีผู้บาดเจ็บที่เป็นเด็กเล็กด้วยคุณ
เด็กหญิงวัยสี่ขวบแล้วก็เด็กชายวัยสามเดือน
อกจากนี้ยังมีคนขับซึ่งเป็นผู้ชายแล้วก็มีผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นผู้หญิง
ผู้บาดเจ็บที่เป็นผู้หญิงหมดสติครับ
แต่ว่าผู้บาดเจ็บหญิงทนพิษบาดแผลไม่ไหว
เสียชีวิตระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
โดยผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวพัชราพรอินเทศ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีหรือว่าพิพลอย

บ้านอยู่ที่แขวงบางบอนเขตบางบอนกรุงเทพมนครนะครับ

สันติภาพวงบังชวดอายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นสามีของนางสาวพัชราพรผู้ตาย
ส่วนอีกสองรายเป็นเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
แล้วก็เด็กชายอายุสามเดือนซึ่งเป็นลูกของทั้งคู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวคนเจ็บส่งตัวไปรักษา
ต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราช
เนื่องจากนายสันติภาพอาการนั้นสาหัส
ส่วนเด็กได้รับบาดเจ็บแต่ไม่สาหัสนักนะครับ
ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเช่นกันครับ

ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันเกิดเหตุนะครับ
ได้ขับรถมุ่งหน้าเข้าเมืองพิศนุโลก
แล้วเกิดรถเสียหลักชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุให้รถตกลงไปข้างทาง
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว
ทางญาติญาติก็ได้มารับศพนางสาวพัชราพร
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ
ชื่อดังคนนี้ก็คือคุณพิพลอยที่เสียชีวิต
ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
เธอได้โพสต์ภาพแล้วก็บอกว่า
ลูกทั้งสามคน แล้ววันที่หนึ่งมกราคมหกสี่นะฮะ
เธอบอกว่าเธอเจอเรื่องไม่ค่อยดีรับปีใหม่
แล้วก็มีการโพสต์ภาพรถยางแตก
บอกว่าวันแรกของปีก็เล่นเธอซะแล้วนะครับ
โดยสภาพล้อรถที่เธอโพสต์ไว้เนี่ย
เป็นรถที่ลักษณะยางแตกนะครับ
ซึ่งในช่วงปีใหม่เนี่ยเธอกับครอบครัวเนี่ยนะครับ
ก็พากันไปเที่ยวจังหวัดทางภาคเหนือหลายจังหวัดนะครับ
แล้วก็ที่สุดท้ายนี่แหละฮะที่พิศนุโลกนะครับ
ระหว่างขับรถกลับมาก็ประสบอุบัติเหตุ
ถึงขั้นที่ตัวเธอนั้นเสียชีวิตนะครับ
ค่ะแล้วก็เธอเนี่ยจริงก็มีผลงานทั้งเรื่องของการถ่ายแบบ
รีวิวสินค้าผ่านทางโซ เชียลมีแฟนคลับติดตามเยอะนะคะ ครับ
ช่วงหลังปีใหม่ที่เธอพากันไปเที่ยวกันเนี่ยนะฮะ
ยังโพสต์รูปลูกของเธอที่ได้รับบาดเจ็บนะ
น้องจ๊ะจ๋านะครับเด็กหญิงวัยสี่ขวบ
แล้วก็น้องเจด้าเด็กชายวัยสามเดือนเท่านั้นเองนะครับ
คนก็ไปแสดงความอาลัยในการจากไปของเน็ตไอดอลสาวรายนี้นะฮะ